เหตุการณ์นี้จับตัวคนร้ายได้แล้วแล้วก็นำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะที่นครสวรรค์นะคะ
ครับจะมีภาพทั้งด้านหน้าร้านและด้านในร้าน
จะเห็นเลยว่าคนร้ายยิงใส่ร้านหมูกระทะได้ยินเสียงปืนเนี่ยอย่างน้อยคือหกนัดแน่
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดด้านหน้าร้านนะคะสี่ทุ่มห้านาทีสิบสี่กุมภาพันธ์
ร้านหมูกระทะอยู่ในพื้นที่อำเภอพยุหาคิรีนครสวรรค์
จะเห็นเลยว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กันมาอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ยิงใส่เลย

ทีนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ในร้านจะมีผู้หญิงมีเด็กอะไรอยู่กันเต็มเลยแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังเขาก็หลบกันชุลมุน
เหตุการณ์มันน่าตกใจนะคะคนในร้านก็หลบกันวุ่นเลย
เด็กตัวเล็กนิดเดียวก็ต้องหมอบต้องหลบมีผู้หญิงมีอะไรอยู่กันเต็ม
หลังจากนั้นค่ะตำรวจสพพยุหาคิรีจับคนร้ายได้
นายกฤษณะศรีทัพทิมหรือในคิมอายุยี่สิบหก
ของกลางคือปืนพกขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกปลอกกระสุนหกนัด

รถจักรยานยนต์สีขาวหนึ่งคัน และเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุ ครับ
มีหมวกกันน็อกมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับ
ตและข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
วันนี้นะคะคุณจิรายุทธ์ทีมข่าวของเรา
เดินทางไปที่ร้านหมูกระทะที่เกิดเหตุ
วันนี้ตำรวจนำตัวนายกฤษณะผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ชาวบ้านคนที่ร้านหมูกระทะคนเจ็บ

ตำรวจหลายสิบนายต้องวางกำลังป้องกันเพื่อความปลอดภัยเนี่ยค่ะตอนไปชี้จุด
ตำรวจนำตัวไปที่จุดจุดเดียวนะคะคือจุดที่ยิง
ผู้ต้องหาบอกว่าวันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์แล้วชะลอรถ
แล้วชักปืนที่พกมายิงใส่ไปหกนัดแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ทำแผนแป๊บเดียวค่ะทำแผนอยู่ห้านาที

เพราะว่ามีพนักงานที่ร้านมีคนเจ็บมีอะไร
เขาก็โกรธไงโกรธแค้นกับสิ่งที่แบบคนร้ายมาก่อเหตุ

ประเด็นสำคัญคือคุณทำไปทำไม
สาเหตุที่คุณทำมันคืออะไร

ผู้ต้องหาบอกว่าผมขอไม่ตอบคำถามครับ

ไม่ตอบครับ อะไรนะ เขาไม่ตอบครับ ไปรีบไปรีบไป อยาอยาอยาอยา นักข่าวไปไปงุดไปงุดไปงุดก่อนไปงุดก่อน ต้องพาวิ่งเลยอะ บอกขอไม่ตอบ
ใช่นักข่าวหลบไปก่อนเพราะโอ้โหชาวบ้านเห็นไหม

ทีนี้ค่ะตัวนางเสาออนนามสมมุติอายุยี่สิบสองคือคนเจ็บ
เธอบอกว่าเธออยากจะมาดูหน้าคนก่อเหตุ ครับ
เธอยืนยันว่าเธอไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุนะคะ

ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมต้องมายิงกันแบบนี้ด้วย
มั่นใจว่าถึงแม้ว่าคนก่อเหตุจะมีคนเดียว

ต้องมีคนสั่งมาให้มาก่อเหตุยิงแบบนี้

ไม่มีใครรู้จักกับผู้ก่อเหตุเลยจริงค่ะ

ผมทำงานเก็บตังค์อย่างเดียวครับ

ผมเคยตอนหลังจากวันที่ยี่สิบห้า
มกราที่ว่ามายิงรอบแรกอะ เขาอะรู้จักกับเหมือน

เหมือนประมาณวันนั้นผมไปกินหมูกระทะพอดีเจอเขานั่งกินเหล้าอยู่กับน้าผมพอดี
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเขม่นกันเหรอ
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยิงหรืออะไรผมก็แบบไม่ได้

เพื่อนน้าแล้วผมก็ไปกินหมูกระทะกับพ่อด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับ

ห้ากับคิดว่าแก๊งวันที่ยี่สิบห้ากับวันที่สิบสี่
คนเดียวกันไหม เป็นแก๊งเดียวกันไหม ก็มีอยู่มี

ถ้าเรื่องใหญ่ก็มีอยู่แค่แก๊งเดียวครับ
แต่ทีนี้ค่ะต้องมาฟังข้อมูลจากทางลูกชายเจ้าของร้าน
นะคะนายธีรพงศ์ประจวบปุลอายุยี่สิบหกก็
บอกถึงปมเหตุที่ร้านถูกยิง
บอกว่ามีอริอะค่ะ
เคยมีปัญหากับรุ่นน้อง

จะมารวมตัวกันที่ร้านหมูกระทะร้านนี้

พนักงานที่ร้านคือรุ่นน้องก็เลยยิงใส่เลย
ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุนะคะ
แต่มั่นใจว่าน่าจะมีคนบงการหรือว่าจ้างวานมา
ร้านหมูกระทะเนี่ยมีคนยิงครั้งแรกตั้งแต่ยี่สิบห้ามกราคมค่ะ

ต่อมาก็คือสิบสี่กุมภาพันธ์ก็คือตามเหตุการณ์นี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ยิงเข้ามาหกนัดมีคนเจ็บหนึ่งคน
กุมภาพันธ์นายกฤษณะผู้ต้องหาถูกจับตัว
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไป
ตำรวจสพพยุหาคิรีก็เลยบอกว่า
ผู้ต้องหาที่พามาทำแผนในวันนี้
คือคนเดียวกันที่ก่อเหตุในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
แต่จะใช่คนที่ก่อเหตุวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้มันต้องเป็นเรื่องเดียวกัน
กลุ่มคนก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
สาเหตุก็คืออาจจะมีเรื่องเขม่นกันมาก่อน

แต่ตอนนี้ยังไม่ฟันทงว่าคนก่อเหตุใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
เหตุการณ์นะคะสองวัน สิบห้ามกราคมกับ สิบสี่ กุมภาพันธ์